คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีกลุ่มรัฐมนตรีนะคะ
จากพรรคภูมิใจไทยมีการลาประชุมครม.ไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
หลายคนจับตามองค่ะถึงความสัมพันธ์ของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กับทางด้านของคุณอนุทินชาญวิรากูลว่าตกลงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวติดตามได้นะคะกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณขวัญนะฮะคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่สัปดาห์นี้ต้องขีดเส้นใต้เรื่องการเมืองครับ
เพราะว่าการเมืองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเดินทางมาถึงจุดที่เป็นโหมดเข้มข้น
ที่ต้องจับตาว่า รัฐบาลจะอยู่หรือจะไปอยู่รอมารอ มันเนื่องมาจากปรากฏการณ์สภาล่มซ้ำๆซากๆ
ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลคุมสภาไม่ได้ หมดสภาพแล้ว
แล้วไหนจะมาเจอปรากฏการณ์คอรมอร้าว
เพราะรัฐมนตรีภูมิใจไทยเจ็ดคนเขาพร้อมใจกันลาประชุม
ไม่ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียว
นายกรัฐมนตรี ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทรนง
และไม่ยอมจำนวนต่อการข่มขู่ทางการเมืองใดทั้งสิ้น
คราวนี้เสียงอ่อยเลยครับ
มีคำพูดออกมาที่เป็นข่าวจากนายกในวันรุ่งขึ้นว่า
หนูช่วยหน่อย หนูก็คืออนุทิน
จากประโยคหนูช่วยหน่อย ก็นำไปสู่การปรึกษาหารือ
เคลียร์ใจกันครับ เคลียร์ใจกัน เคลียร์ความรู้สึกกัน
แล้วเราก็ได้เห็นภาพ ในวันที่แถลงข่าว
นายกยืนแถลงข่าวยืนอยู่โปรเดียมตรงกลาง
สักกระเดี๋ยวหนึ่งมีคุณอนุทินมาขนาบด้านซ้าย
มีคุณศักดิ์สยามมาขนาบด้านขวา
เป็นภาพที่หนังสือพิมพ์เขาบรรยายใต้ภาพว่า

นั่นคือสถานการณ์ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่วันนี้วันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
จึงมีหัวข่าวนี้ตามมาดูในไทยรัฐทีวีของไทยรัฐก่อน

อนุทินโชว์ค้ำบันลังตู
แฉโพยสองร้อยหกสิบสสหนุนรัฐบาล
กระเตงอยู่ครบสี่ปี
ฉบับบอกหนูช่วยตู
เย้ยฝ่ายค้านโคตรยาก
ชาวบ้านที่ตามการเมืองไม่ค่อยทัน
เจอสภาพแบบนี้ก็อาการมึนงงไปตามตามกัน
แต่ว่าคนที่เข้าใจการเมือง
เขาทำใจให้ปรับอารมณ์ได้กับการเมือง
ปรับอารมณ์ตามคำสอนพุทธธาตุพิครูที่เคยบอกว่า
มันก็เป็นเช่นนี้เอง
มันก็เป็นเช่นนี้เอง
และนี่แหละที่เขาบอกว่า

เขาถึงเรียกว่าเล่นการเมือง
แล้วทำไมการทำงานการเมือง

มันเหมือนการจัดสรรผลประโยชน์
ประสานผลประโยชน์กันไม่ได้ก็มีปัญหา
ประสานผลประโยชน์กันได้เมื่อไหร่

แล้วถ้าเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ก็จะคิดได้ว่า
โอ้ มันก็เป็นเช่นนี้เอง
ขอวกกลับมาคำว่าเล่นการเมืองเนี่ย
ผมเคยถามคุณอุทัยพิมพ์ใจชนครับ
คุณอุทัยนี่เป็นนักการเมืองอาวุโส

ทำไมการทำงานการเมืองเนี่ย
จริงมันเป็นเรื่องสำคัญนะ

ทำไมถึงเรียกว่าเล่นการเมือง
เพราะว่าคำว่าเล่นเนี่ยมันหมายถึงเรื่องไม่จริงไม่จัง

อธิบายว่าการทำงานการเมืองเนี่ย
มันต้องทำให้สมกับบทบาทที่เป็นอยู่
เช่นถ้าอยู่ซีกรัฐบาล
ก็ต้องเล่นเป็นฝ่ายรัฐบาล

แม้ว่าบางเรื่องจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลก็ตามเถอะ
คือต้องเล่นบทเป็นรัฐบาล
ทีนี้พอมาอยู่ซีกฝ่ายค้าน
สอสอก็ต้องเล่นบทเป็นฝ่ายค้าน
แม้ว่าบางเรื่องจะเห็นด้วยกับรัฐบาล

ตัวเองเคยสนับสนุนมาก่อนก็ตาม
เขาถึงบอกว่าเล่นไงครับ
เล่นการเมืองคือเล่นให้สมบทบาทที่เป็นอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ

การเมืองคือการจัดสรรการประสานผลประโยชน์นั่น

เพราะคำโบราณเขาบอกว่า
ผลประโยชน์ขัดกันก็บันไล
มันเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนที่สุด

เคยเห็นเคยทำข่าว
เยอะต่อเยอะแล้ว เพราะประสานผลประโยชน์กันไม่ลงตัว
แต่ว่าเวลาประสานผลประโยชน์กันไม่ลงตัว
เขาจะอ้างว่าเขาคำนึงถึงผลประโยชน์
ประเทศชาติประชาชนมาเป็นหลัก
เขาก็เอาประโยคนี้มาบังหน้าทุกครั้ง
อย่างเช่นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียว

เรื่องผลประโยชน์อีกครั้งหนึ่งว่า
สุดท้ายมันจะลงเอยยังไง
คำตอบอยู่ที่การประชุมคอรมอ วันพรุ่งนี้ส่วนหนึ่งด้วย
ทีนี้ส่วนปัญหาในสภา
ปัญหาในสภาที่มองว่ารัฐบาลกำลังร่อแร่รุ่งริ่ง
กับคะแนนเสียงที่เอาแน่เอานอนไม่ได้
แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้กฎหมายสำคัญสำคัญของรัฐบาลถูกคว่ำ
พอกฎหมายสำคัญถูกคว่ำ
รัฐบาลจะมีหน้าอยู่ยังไง

วันนี้ต้องตามดูเรื่องนี้
เพราะว่าวันนี้มีหัวข่าวว่าโชว์โพยสองร้อยห้าสิบสองสอ

เย้ยฝ่ายค้านโค้นยาก
ตัวเลขนี้มาจากไหนครับ
เป็นตัวเลขที่ท่านรองนายกอนุทินควักออกมาให้นายกได้เห็นภาพ
ได้เห็นภาพว่าตัวเลขมันเป็นยังไง
เอาท่านรอดูกราฟง่าย
ตอนนี้เนี่ยมีสอสอที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
จากจำนวนเต็มห้าร้อยเนี่ยเหลืออยู่สี่ร้อย
บรรทัศน์ล่างถัดมาท่านดู

ลบสองร้อยแปดต่างกันอยู่ห้าสิบเก้าเสียงครับ
ทีนี้มาดูว่าเสียงกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งขององค์ประชุมสภาเนี่ย คือเท่าไหร่

กึ่งหนึ่งของ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างน้อยก็ สองร้อย
ทีนี้ในจำนวนเสียง สองร้อยหกสิบเจ็ด

ต่อให้ตัดยี่สิบเอ็ดเสียงของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐออกไป

ฉะนั้นวิธีการคิดให้ชัวร์ก็คือตัดออกไปเลยยี่สิบเอ็ดเสียง
รัฐบาลก็ยังมีอยู่ตั้ง

อันนี้สองร้อยสี่สิบหก
ไม่นับร้อยเอกธรรมนัฐกับกลุ่ม
มันยังเกินองค์ประชุมอยู่ตั้งสิบเสียงนี่ครับ

เสียงรัฐบาลก็ยังอุ้มรัฐบาลไปได้อยู่
แล้วตัวเลขนี้ก็นับไม่ได้นะ

เพราะยังมีกลุ่มพักเล็กเจ็ดแปดเสียงที่เอาแน่เอานอนไม่ได้
แต่นี่คือตัวเลขที่รองอนุทิน งัดออกมาโชว์ให้พลเอกประยุทธ์อุ่นใจ
ว่าท่านนายกอย่ากังวลเสียงในสภา
แต่ว่าเราก็รู้ว่าในโลกความเป็นจริงของการเมืองเนี่ย
มันจะสวยงามขนาดนี้เฉลอครับ
เพราะว่าตัวเลขในมือกับตัวเลขของจริง
ในการประชุมแต่ละครั้งมันก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นยังไง
ทีนี้วันนี้ขอปิดท้ายด้วยเรื่องเรื่องกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐหน่อย
ตอนนี้ที่บอกว่ามีอยู่สิบแปดคนเพราะว่าสามคนเนี่ยยังไม่นิ่ง
ผมเคยขีดเส้นใต้ไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนว่า
กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย ให้ระวังถูกกกตน็อกนะครับ
ถ้าถูกน็อกแล้วจะหลุดจากสอสอกันทั้งยวงนะครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า กฎหมายพรบการเมืองเนี่ย
สอสอคนหนึ่งจะมีชื่อเป็นสมาชิกพักอยู่สองพัก
ในขณะเดียวกันไม่ได้ แล้วถ้าพบว่า สสกลุ่มนี้
ตอนนี้ไปสมัครเป็นสมาชิกพักเศรษฐกิจไทยถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ว่าถ้ากรกตบอกว่ามติที่ขับออกจากพักเนี่ย
จากพรรคพลังประชารัฐ ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เรียบร้อย
เพราะว่ามีคนไปร้องคือคุณศรีสุวรรณจัญญา
ไปร้องให้กรกตมีคำสั่งเพิกถอนมติที่ขับคนกลุ่มนี้ออก
เพราะอ้างว่ากระบวนการขับออกไม่ถูกต้องไม่เรียบร้อย
เอ้า ถ้ากรกตมีมติสั่งเพิกถอนมติดังกล่าว
ก็แปลว่า ยี่สิบเอ็ด คนก็ยังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่
มันก็ผิดกฎหมายของพรบพักการเมืองสิครับ
ที่ว่าคนเดียวเนี่ย มันยังมีชื่ออยู่ตั้งสองพักได้
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นผลก็คือ ต้องพ้นจากสถานภาพเป็นสอสอ
เลยครับถ้าพ้นไปเลยแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าหอกข้างแคร่ของบิ๊กตู ก็หมดไปอีกหนึ่งเปราะ
แต่ถ้ามติกรกตชี้ว่า มติที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐ
ที่ขับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐออกจากพักถูกต้องตามกติกาแล้ว
มันก็หมดปัญหาไปนี่ครับ ก็ยังเป็นสอสออยู่ได้
ยังเป็นสอสออยู่ได้แล้วก็ไปหาพักใหม่สังกัด
ซึ่งแน่นอนว่าเขาได้พักเศรษฐกิจไทยแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า หอกข้างแคร่ของนายก
ก็ยังอยู่ต่อไปเหมือนเดิม จะแผลงฤทธิ์ขึ้นมาวันไหนก็ไม่รู้
ผมจึงบอกว่า มติจากกรกตวันนี้ เรื่องนี้ น่าลุ้นจริงครับ
คุณน้ำแข็งครับ คุณขวัญครับ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของคุณธรรมนัสเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันต่อด้วยว่าที่คุณอนุทินเนี่ยพยายามมาบอกว่าเสียงฝั่งที่สนับสนุนท่านนายก